สมุทรสาครค่ะชายนิรนามที่บอกว่าชายนิรนามเพราะตอนนี้ตำรวจยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร
เขาไปตายค่ะอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งสภาพการตายของเขาคือถูกทุบที่บริเวณศีรษะเนี่ย
เละไปหมดเลยนะคะเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือลูกชายของเจ้าของบ้าน
หลอนแล้วก็ฆ่าคนค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเอกชัยสายเก่าตำบลกาหลงอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ในพื้นที่เปลี่ยวคือรอบบ้านเนี่ย
ไม่มีบ้านข้างเคียงเลยอยู่หลังเดียวเลยใต้ถุนบ้านพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุน่าจะประมาณสามสิบห้าปี
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดใกล้กันพบรถจักรยานยนต์คาดว่าน่าจะเป็นของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ห่างไปเล็กน้อย เจอกองเศษไม้แล้วก็ไปพบค้อนเปื้อนเลือด
ตรวจสอบภายในตัวไม่พบหลักฐานว่าเป็นใคร แต่มีหลักฐานอยู่อย่างเดียวคือ
รอยสักลายจระเข้ตามแขนตามขาชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ศีรษะใบหน้ามีร่องรอยการถูกทุบจนเละเลยนะคะที่บอกเละก็คือกระโหลกศีรษะยุบกรามบิดเบี้ยว
ฟันหักเกือบหมดปากคางแตกส่วนส่วนคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นนายประนอม
นายประนอมนี่เป็นใครก็เป็นลูกชายเจ้าของบ้านเพราะหลังจากเกิดเหตุไปไหนไม่รู้ค่ะ
สอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้นายประนอมพักอาศัยอยู่ลำพัง
พ่อแม่แยกไปอยู่กับลูกสาวอีกหนึ่งคนนายประนอมมีประวัติติดยาเสพติด
บางครั้งชาวบ้านบอกว่าเห็นเสพยามากจนถึงขั้นประสาทหลอนผู้จาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็เลยคาดว่าผู้ตายน่าจะมาหานายประนอมนี่แหละในขณะที่กำลังเกิดอาการหลอนจากยาเสพติด
ก็เลยถูกฆ่าตายสลดแบบนี้ตำรวจตอนนี้นะคะให้แม่แล้วก็พี่สาวโทรหานายประนอมเกลี้ยกล่อม
เพื่อที่จะให้มามอบตัวและดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนศพชายนิรนาม ตอนนี้ส่งให้สถาบันนิติเวชชันสูตร
แล้วก็จะแจ้งญาติให้มารับต่อไปค่ะ